มีอะไรอยากจะพูดกับน้องไหมครับครั้งสุดท้าย

หนูก็เลยขอเบอร์คนที่นั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลอะขอเบอร์กู้ภัย เพราะตอนนั้นอะ ครับ
หนูออกมาจากบ้านหนูออกมากับพี่ชายพี่สาว
แล้วก็เพื่อนน้องอีกสองคน แล้วก็ไปที่เกิดเหตุ
ข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาเขารู้จักเฟสเราได้ยังไงหรือว่าเรามีเป็นเพื่อนกันใน
ไม่ไม่ได้มีเป็นเพื่อนในเฟซอะค่ะเขาอาจจะอันเนี้ยหนูไม่แน่ใจ
เขาอาจจะไปส่องเฟซน้องมาหรือเปล่า ใช่ อ๋อ ถามย้อนไปอีกทีตอนที่ตอนกลางคืน
ตอนที่เรากลับมาจากบ้านเนี่ยเราเอกใจไหมว่าทำไมเราไม่เจอน้องกิฟต์แล้ว
หรือว่ายังไง หนูไม่เอะใจคือแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าหนูเที่ยวกันอะ
หนูถ้าเกิดว่าไปร้านคิวอะหนูจะกลับด้วยกันเกือบทุก ครั้งอืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราไปต่อผับอะเราจะมีนิสัยส่วนตัวคือเหมือนแบบเราจะรู้กันอะ
เราจะไม่กลับด้วยกัน ประมาณนั้นนะคะคือจะเป็นแบบนั้นเกือบทุกครั้ง
คือเราจะกลับก่อน บางทีน้องก็จะกลับก่อนบางทีหนูก็จะกลับก่อน
แล้วก็คือจะมาเช็คกันตอนเช้าอีกทีแล้วหนูไม่ได้เที่ยวด้วยกันครั้งนี้ครั้งแรก
คือหนูเที่ยวด้วยกันมาบ่อยครั้ง อยู่ค่ะ คือเหมือนแบบหลาย ครั้งก็เป็นประมาณนี้
ใช่คือเหมือนคือเหมือนเราเข้าใจกันนะคะถ้าเกิด เราไม่คิดว่ามันจะเกิดแบบนี้ ก็เข้าใจกันอยู่แล้ว
เราเองสงสัยอะไรกับตัวของกลุ่มผู้ชายคนนั้นบ้างไหมครับว่ามีอะไรที่มีพิรุธบ้าง
ยังไงอะคะ มี คือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยมีอะไรรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เป็นพิรุธไหม
อย่างเช่น เขามาพูดคุยมีพิรุธไหมหรือว่ามองมอง เขามีพิรุธอะไร ไม่เขา
หลังจากนี้พอเหตุเกิดมาจนถึงณปัจจุบันนี้
เรามีอะไรที่ติดค้างคาใจอะไรไหมในการทำงาน

ทีมของตำรวจอะค่ะ

เราอยากจะชี้แจงอะไรกับสังคมบ้าง

เรามีส่วนไหมหรือสงสัยในตัวเราอะครับ

คนเขาคิดว่าหนูอะอยู่ในคลิป
แต่หนูบอกหนูไม่ใช่คนในคลิปคนเห็นมีคนที่วิ่ง

หนูยืนยันว่าหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ

เพราะส่วนตัวเองเราก็รักน้องเนาะ

เอาเท่าที่เราพูดได้เนาะ

เออ แล้วมันคือมันสลบอะ

คาใจหลายอย่าง ใช่ครับหลายอย่าง
คือมีตอนนี้ประเด็นที่คาใจหลัก ๆ เลยคือเรื่องอะไรคะพี่ อืมเนี่ย

นะ คือแล้วคือทางเขาได้มีการประสานกับทางญาติมาหรือเปล่าคะ ก็มีครับมี

เขาบอกว่าทางผู้หญิงผู้หญิงที่อยู่ในในคลิปวิดีโออะจะมา
จะมาคุยกับทางเรา ครับผม
มีการประสาน ยังไม่รู้เนี่ย

ใช่แล้วคือคือเราทางทางครอบครัวมีการทราบไหมคะว่าเขาแบบมีการสนิทสนมหรืออะไรกับทางน้องกิ๊ฟหรือเปล่า อันนี้

ครับ
อันนี้ยังไม่ทราบ

ครับคุณมีคำประสาทของเธอ
จะมาคุยกับทางโทรศาสตร์

โปรดติดตามตอนต่อไป